มิถุนายนสองพันห้ามร้อยหกสิบสาม
พบศพพิมชดาพรหรือปูนิ่มหญิงสาววัยสามสิบปี
ภรรยาของอดีตรองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลาง
ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักย่านลาดพร้าวกรุงเทพ
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือผู้กองบอย
อ้างว่าภรรยาเอาปืนไปยิงตัวตาย

ทำให้ครอบครัวปูนิ่มไม่เชื่อคำให้การเพราะเธอเป็นคนถนัดขวา
แต่กลับพบบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านซ้าย
พยานให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาทั้งคู่มักจะทะเลาะมีปากเสียงกัน

เคยถูกเอาปืนจ่อหัวแต่เธอไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย
ประกอบกับร่องรอยคราบเลือดในจุดเกิดเหตุ
มีการตรวจสอบทิศทางการกระเซ็น
คราบเลือดที่เปลือเสื้อผ้าวิถีกระสุนมุมกด
เป็นไปได้หรือไม่ว่าเธอจะถูกฆ่าตาย
ผู้กองบอยถูกคุมตัวไปสอบสวน
แต่ความสงสัยของครอบครัวก็จบลง
เมื่อพบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้กองบอยและผู้ตาย
เมื่อถูกสอบปากคำอย่างเคร่งเครียด

รับว่าก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์ในห้องนอนจนมึนเมา
ทะเลาะกับผู้ตายเรื่องภรรยาเก่า
ก่อนผู้ตายลงมาชั้นล่างจึงตามลงมา
กระทั่งเกิดการยื้อแย่งปืนกันจนปืนลั่น
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจและรู้สึกเสียใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
ก่อนยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเพื่อต่อสู้คดี
ขณะนั้นครอบครัวยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
แต่ยอมโอโหสิกรรมให้เพราะไม่อยากให้วิญญาณของนิ่มมีห่วง
เส้นทางรักของผู้กองบอยกับนิ่มไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ฝ่ายชายนั้นมีภรรยาและมีลูกอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันก็คบหากับนิ่มและมีลูกด้วยกันอีกคน
ระหว่างนั้นฝ่ายชายยังไม่เลิกกับภรรยาคนแรก
จนเกิดเป็นปมรักสามเศร้า
หญิงทั้งสองฝ่ายต่างโพสต์เฟซบุ๊คพาดพิงซึ่งกันและกัน
เป็นปัญหาคามราคาซังเรื่อยมา
กลายเป็นชนวนเหตุทำให้ผู้กองบอยกับนิ่มทะเลาะกัน
อายการยื่นฟ้องผู้กองบอยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สารตัดสินจำคุกผู้กองบอย ยี่สิบ ปี
ชดใช้ครอบครัวผู้สูญเสียกว่าเจ็ดแสนบาท
จำเลยยื่นประกันตัวระหว่างอุทธรณคดี
แม่ของปูนิ่มพอใจคำตัดสิน
และอโหสิกรรมให้กับอดีตลูกเขย
ที่ได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม